มีชาวบ้านก็ไปยื่นเรื่องร้องเรียนเอาผิด
ยศร้อยตำรวจเอกนะครับบอกว่า
เป็นตำรวจเนี่ยไปตั้งโต๊ะ

นี่เขาบอก มีคลิป วงจรปิด นี่เป็นหลักฐานนะครับทุกผู้ชม เดินแรกกว่านี้เดี๋ยวแจ้งความเลยเลย
ผู้เสียหายเขาบอกนี่เป็นกล้องวงจรปิดในร้านค้านะของผู้ที่ร้องด้วยนะครับชื่อนางสาว อลวรรณสริงคารอายุสามสิบสี่ปี
เธอบอกว่าตำรวจของสพเกาะพงันยศร้อยตำรวจเอกนะเขาเรียกกันว่าผู้กองกอบ มาขู่แม่ของเธอให้ใช้เงินกู้นะครับ
เป็นเงินกู้ที่มีคนกู้แล้วแม่ของเธอเนี่ยต้องค้ำเอาไว้แต่ความจริงไม่ได้มีส่วน ได้เสียอะไรเลยนะครับ ลุงผม
โดยบอกว่าพฤติกรรมของผู้กองกรอบเนี่ยนะก็คือจะใช้ความสนิทกับแม่ของเธอเนี่ยมาใช้หน้าร้านค้าแม่เธอ
ทำนิติกรรม สัญญาปล่อยเงินกู้ให้กับ ผู้ที่มากู้เงิน แล้วไป เก็บดอกเบี้ย เขาร้อยละยี่สิบต่อวันนะ เออเฮ้ย แล้ว ตัวตัว เขา เป็น เลขที่
แล้วก็ให้แม่ เธอเนี่ยกับตัวเธอ เนี่ยช่วยหาคนที่มากู้เงินให้ด้วย ไม่ ออกหน้า เองเพราะว่าตัวเองเป็น ตำรวจนะครับแกเป็น คนทำขึ้นเองแกจะ ตายไม่ตาย ไม่รู้ ค่ะ
ทีแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรทีนี้พอมีลูกหนี้เนี่ยขาดส่งนะครับ
ทางผู้กองกอบเนี่ย ก็จะ ไปแจ้ง ความกับ ผู้กู้ฐานช่อโกง แล้วบาง รายเนี่ย มาบังคับให้เธอกับ แม่เนี่ย ทำสัญญาค้ำประกันเอาไว้ให้ เอาเอาแจ้ง ไอ้ปืน ที่แก แล้ว เออเล่นนี่ แก แจ้ง ที่เพื่อแจ้ง
สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเธอกับ แม่เนี่ยต้องมาถูกแจ้งความ ดำเนินคดีไป ด้วย Ăn Ăn Đây, lên.
นี่ฮะก็เลยอยากให้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้กองกอบให้หน่อย
เขาก็มาคุยเรื่องสัญญาเงินกู้ตามที่ปรากฏในคลิปเลยก็คือจะให้แม่หนูเป็นคนที่ค้ำประกันให้แล้วก็รับผิดชอบเงินทั้งหมด
โดยที่ก่อนหน้านี้เขาได้มาบังคับให้แม่หนูเขียนสัญญาว่าเออช่วยเขียนไว้หน่อยไม่เป็นอะไรหรอกพี่หมูผมไม่นั่นหรอก
ผมจะเอาไว้แค่ว่าค้ำประกันเฉยๆเพื่อความสบายใจแม่หนูก็เขียนให้เพื่อความสบายใจทั้งๆที่ไม่ได้กู้เลยบาทหนึ่งก็ไม่เคยได้จากเขาค่ะ
แล้วก็มาบังคับให้หนูเขียน
เธอก็บอกว่าเธอไปยื่นหนังสือร้องเรียนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจนะครับ
ซึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอตรวจสอบแล้วก็ให้ความ เป็นธรรมกับ ทุกฝ่ายตามพยานหลักฐานแต่ในเรื่องนี้โดน
แล้วก็มีข้อมูลว่าคดีที่ผู้กองกรอบ
แจ้งความดำเนินคดีช่อกงทรัพย์กับทางฝั่งแม่ลูกเนี่ย
ตอนนี้ก็กำลังสอบสวนกันอยู่
เบื้องต้นเพราะว่าสัญญาเงินกู้ไม่ถูกต้อง
เรื่องนี้ทางฝั่งของคุณอรวรรณเขาบอก
เขาก็จะให้ทนายความไปยื่นฟ้องกับศาลกลับเหมือนกัน

ก็สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงทั้งหมดแล้วนะครับ
ให้สอบพยานบุคคลแล้วก็ดูพยานหลักฐานทั้งหมด
เดี๋ยวก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอีกทีนึงนะ
ส่วนผู้กองกรอบถ้าอยากชี้แจงข้อเท็จจริงข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
ก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะว่าเออตกลงแล้วมันใช่ไม่ใช่อย่างไร
ที่สองแม่ลูกเขาบอกมันตรงไม่ตรงอย่างไรกับที่เขาร้องเรียนนะครับ